เรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้านครับ

พี่ทิศเป้เคยเจอไหม ผมเจอบ่อยครับผมแต่

ส่วนใหญ่อารมณ์ทั้งนั้นเลยนะฮะ พี่ไปจอดขวางเขาหรือว่าเขามาจอดขวางหน้าบ้านพี่ฮะ ทั้งสองได้เลยครับทั้งขวางเขาแล้วเขาขวางเราครับ บางทีเราก็ เราก็บอกว่ามีความจำเป็นเรารีบ อ่า

เดียวแต่ว่ามันรีบตรงกันพอดีไง

เจ้าของบ้านเขาก็จะถอยรถออกใช่ไหม
เราก็ไปจอดขวางเขามันก็กันกันไปอย่างนี้ครับ
ปรากฏว่าเกิดเป็นเรื่องอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม
เพราะเรื่องนี้ถูกร้องเรียนในเพจแหม่มโพดำ
คนที่ร้องเรียนเขาก็แฮชแท็กมา
เพื่อนบ้านผู้ไม่น่ารัก
บอกว่าทำไมทำไมถึงต้องมาจอดกีดขวาง
ในตำแหน่งทางเข้าออกบ้านของฉันตลอดเลย

ชอบใช้ใช้คำน่ารักนะเพื่อนบ้านผู้ไม่น่ารัก

แล้วก็บอกว่าไม่เห็นจะเลือกไปจอดตำแหน่งอื่นเลย
จะมาจอดตรงหน้าบ้านฉันนี่แหละบ้านเรานี่แหละ
เคยบอกไปแล้วว่าฉันถอยรถออกจากบ้านไม่ได้

คนที่มาจอดขวางหน้าบ้านตอบกลับมาว่าอะไรรู้ไหม
ถ้าถอยไม่ได้ก็ไปขับเกวียนสิ
เอาอีกแล้วครับพี่น้องเป็นเรื่อง

คุณมาจอดขวางหน้าบ้านฉันแล้วคุณพูดแบบนี้ได้ยังไง

แต่เขายังใจเย็นเขายังใจเย็นอยู่
เขาใจเย็นก็เลยไปแจ้งนิติบุคคล

บอกว่าเราเดือดร้อนที่บ้านแม่ก็ป่วยมีโรคประจำตัว
บางทีก็ต้องรีบไปโรงพยาบาล
คุยกับนิติบุคคลหกครั้งเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าสี่เดือนแล้ว
ปรากฏว่ารถคันนี้รถเพื่อนบ้านนี้

จอดแบบไม่ได้เกรงอกเกรงใจเลย
ติเขาบอกเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉย
เขาก็ไปขอความร่วมมือให้แล้ว
แต่ทางคนจอดรถกระบะไม่ยอมให้ความร่วมมือเลย
สงสัยต้องรอให้ลูกบ้านท่านอื่นร้องเรียนเข้ามาเยอะหน่อย
จะได้จัดการกับคนขับรถกระบะคันนี้

ผู้หญิงที่โพสต์เข้ามาร้องเรียนกับเพจแหม่มโพดำบอกว่า
สุดท้ายเราก็ทำได้เพียงโทรแจ้งตำรวจ
เพราะเรากลัวความไม่ปลอดภัย
เพราะวันก่อนเลือกที่จะลุกขึ้นสู้
เราจอดรถนอกบ้านเป็นครั้งแรก
แต่แล้วเวลา สิบเก้านาฬิกา
ผู้ชายบ้านตรงข้ามจงใจขับรถกระบะออฟโรด
มาชนรถเราอย่างแรงค่ะ
เขาเร่งเครื่องมาชนรถเราด้วยความเร็ว
มีร่องรอยยางรถไหม้บนถนนเลยค่ะ
รถเราเสียหายประตูยุบกระบะหลังบี้แม็กซ์เบี้ยว
ด้วยความแรงด้านหลังกระเด็นเกยขึ้นฟุตบาทเลย
โชคดีที่เรากับแม่ไม่ได้อยู่ในรถ
สุดท้ายเธอบอกเธอแจ้งความอย่างเดียว
เธอกลัวความไม่ปลอดภัย
ขนาดเป็นเพื่อนบ้านกันแท้

ใช่ ติดกันเลยดูภาพดูภาพนะฮะแบบนี้นะโอ้ย
เรื่องนี้คือร้องเรียนเข้ามายังเพจแหม่มโพดำ
ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อว่าวิธีการแก้ไขจะเป็นอย่างไร
แต่ในเพจคนแสดงความคิดความเห็นเยอะมากเลยนะครับ

กลัวจะเกิดเหตุการณ์เหมือนคดีป้าทุบรถ